เพราะว่าสงกรานก็แหมอยาก
คือไปสงการแล้วก็เสียเงินเยอะแล้วไง

มันต้องหาวิธีการหาเงินบ้าง

เจ็บคอพรุ่งนี้หวยออกมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง

อ่างทองขันน้ำมนต์แม่แก้วเรือนทองคุณผู้ชม

คือขันน้ำมนต์แม่แก้วเรือนทองเนี่ยเป็นมีต้นตะเคียน

ยาว สิบสองจุดห้า เมตร

อยู่ในห้องกระจกติดแอร์ที่สวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญค่ะ
ชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอโชคลาภกันคึกคัก
นางมะยุรีเจริญดีชาวอายุทยาบอกว่า
เธอได้โชคลาภจากแม่แก้วเรือนทองมาสองงวดติดกันแล้ว

กระซิบด้วยนะคะว่าเลขเด็ดก็คือ เก้า สอง สอง จ้า
พอเห็นปุ๊บออกไปซื้อลอตเตอรี่ที่ด้านหน้าปั๊บเลยจ้า
อันนี้เลขเด็ดที่อ่างทองนะของคุณมีอะไรอะ
ผมพาไปที่วัดสว่างอารมณ์นะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เขามีการจัดพิธีกราบไหว้ขอพรหุ่นปั้นหลวงปู่ศรีสุโธ
พญานาคาราชแล้วก็แม่ย่าปฐุมมาครับ

ก็มีประชาชนสาธุชนนำกล้วยน้ำว้าใส่พานไปร่วมพิธีแน่นวัดเลย
บางรายเนี่ยคือก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
คือเขาอยู่ดีเขาก็หวิดร้องขึ้นมา
บลิ้นปลิ้นตาอะไรแบบนี้เหมือนเขาไม่รู้ตัวคุมตัวเองไม่ได้อะครับ
จากนั้นเขาก็ไปขอพรขอโชคลาภจากพระเงินพระทอง
ขอโชคจากอ่างน้ำมนต์คือขอตัวเลข

เสร็จแล้วก็นำสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ก็ไปซื้อเลขกันไปนะครับ
อ้าวพลาดไม่ได้อีกหนึ่งที่แน่นอนเลย
เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ทุกงวดจริงลานบวงสวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
ประชาชนใช้เวลาช่วงเทศกาลสงกรานนี่แหละ
กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล

หลังเสร็จพิธีบวงสวงค่ะก็มีนาคน้อย
มาร่ายรำถวายพ่อปู่ท่ามกลางสายตาของบรรดาคอหวย
ลุ้นเลยค่ะลุ้นอะไรรู้ไหมคุณลุ้นนิ้ว
ดูว่านาคน้อยจะชูเลขเป็นนิ้วอะไรบ้างนะคะ
ไม่พลาดที่จะไปส่องขันน้ำมนต์ในพิธีด้วย

ก็จีบไหมจีบมันก็เป็นเลขเดิมหรือเปล่า

แล้วนาคน้อยเขาจะรู้อันนี้ลำตามแล้วเนี่ย
ดูไปก็รำตามไปดูว่ามันจะออกเป็นเลขอะไรได้อีก
ส่วนขันน้ำมนต์เขาบอกเห็นชัดโต้งเลยคุณเห็นไหม
ฉันเห็นเลขไทยกับเลขโรมัน

เอาเหรอทำไมที่ฉันเห็นเลขสองอะ

ไม่ต้องมองให้คุณผู้ชมมองเองนี่มองเอามองเอานี่

ย้อนกลับมาให้ดูแล้วก็เมื่อกี้นาคน้อยชูนิ้วอะไรไปบ้าง

ดูเอาแล้วแต่ใครจะใช้วิจารณญาณนะครับ
เอาไปปิดท้ายไปดูต้นตีนเป็ดหน่อยคุณผู้ชม
หรือว่าต้นพญาสัตบัน
อยู่ที่วัดตานล้อมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

ไปเห็นเสียงพระโผล่ออกมากลางลำต้นนี่

เสียงพระเนี่ยน่าจะถูกนำไปทิ้งเอาไว้หรือเปล่า

คือมันแกะไม่ออกเลยคือแบบฝังอย่างนี้เลย

พอขยับดูขยับก็ไม่ได้มันแน่นมาก
ชาวบ้านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแปลก
ก็ต่างตีกันเป็นเลขบ้างก็ว่าแปดบ้างก็ว่า
เอาก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันไม่รู้ว่าตียังไงนะครับ